สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับความขัดแย้งภายในวง
เพื่อนร่วมวงห้ามธอมเอาเพลงไปร้องเดี่ยวตามงาน
โดยยังตอบเรื่องนี้ไม่ได้และขอเคลียร์กับธอมเป็นการส่วนตัวอาทิตย์หน้า
งานนี้บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะสอบถามจากแหล่งข่าววงใน
หลังจากร่วมวงกันมาสิบกว่าปี
โดยธอมคงจะแยกมาทำเพลงเดี่ยว
และทั้งคู่ก็คงจะผ่านตัวมาเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยในอนาคต
เหตุเพราะคนจ้างงานแปลกใจว่าทำไมทอมไม่รับงานวงแต่ขอแยกเดี่ยว
คือสังเกตว่าพี่ธอมเนี่ยจะรับงานเดี่ยวบ่อยมากช่วงหลัง
ใช่ก็ไม่มีงานวงสักเท่าไหร่นะคะจนมีคำถามว่าวงแตกแล้วหรือเปล่า
กระทั่งก็มีข่าวที่ค่อนข้างชัวร์นะคะว่าคงจะแยกทางกันจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสามคนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ
และถือเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ช็อกแฟนเพลงทั่วประเทศจริง
เพราะว่าวงรูมเตอร์ตี้ไนน์เนี่ยอยู่คู่กับแฟนเพลงมาเผลอแป๊บเดียว สิบกว่าปีแล้วนะจะสิบปีแล้วนะ
คือวงนี้เขาทำวงร่วมกันมาตั้งแต่ตอนอยู่ต่างประเทศ
ใช่ มันเกิดจากการที่เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน อะ อ่า ค่ะ ลองดูอีกทีได้ไหม เริ่มต้นอีกทีได้ไหม หากเธอยังรักกัน ลอง
Start อีกทีได้ไหม อีกแค่สักครั้ง แค่เพียงโอกาสได้แก้ตัว กับฉันที่เพิ่งรู้ตัว ว่าเคยได้ทำพลาดไป แฟนๆก็คงจะคิดเหมือนเราสองคน

อยากจะบอกว่าเสียดายนะ
จริงคือการร่วมวงกันสามคนเนี่ยมันเป็นความพอดีมาก

ทั้งเนื้อเสียงทั้งเพลงทั้งแนวเพลงต่าง
แต่ไม่เป็นไรในวันนี้ในเมื่อถ้าเกิดว่ามีการตัดสินใจออกมายังไง
เพลงเชื่อว่าคงจะสนับสนุนทั้งสามคนต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ
ถึงแม้ว่าจะวงแตกแยกกันไปแต่ว่าทั้งสามคนมิตรภาพความเป็นเพื่อนมันยั่งยืนอยู่แล้วล่ะนะ